มาดูเรื่องราวของไอ้ไข่กันบ้าง
แต่จะบอกว่าไอ้ไข่งานนี้

ล่าสุดมีคนมาแก้บนกับจ่าเฉยแล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงนครศรีธรรมราชก็ต้องนึกถึงไอ้ไข่ใช่ไหม

แต่ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไอ้ไข่พักก่อน
มาหาจ่าเฉยกันหน่อยค่ะ

ให้โชคให้ลาบจนชาวบ้านต้องเอาหมู
งูทั้งตัวมาแก้บนให้กับจ่าเฉยแล้วค่ะ
จา จ่าช่างศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
คุณดูคนมาเยอะแยะเลยทีเดียว
ดูบอกพี่กัดจ่าเฉยกันนิดหนึ่ง

บ้านต้นพยอมถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งนครศรีธรรมราชนะคะ

มีชาวบ้านดวงเห็งคือคุณปรีดาพัดทอง
มาพร้อมกับญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านค่ะ

นำคณะกลองยาวมาด้วย
ดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้หมูย่างหนึ่งตัว
เมื่อมีกลองยาวแล้ว รำกันยาว เออ
ก็ต้องมาทำตามที่สัญญิงสัญญาเอาไว้

เขาบอกว่าอย่างนี้เขาเนี่ยโชคดีถูกลอตเตอรี่หลายใบ
เพราะก่อนหน้านี้มาขอให้ลูกชายสอบติดตำรวจ
ก็ได้ขอกระจ่าเฉยเนี่ยเหรอ ก็ถูกก็ได้ตามนั้นเรียกว่าขอยังไงก็ได้อย่างนั้น
แล้ว แล้วพอได้อย่างนี้ก็เลยมาขอเรื่องโชคลาภก็ถูกลอตเตอรี่อีก
ตายแล้ว เรียกว่าแบบได้โชคสมหวัง
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกคุณชิสา ไปขอให้ติดสอบติดตำรวจ
ก็จ่าเฉยเป็นอะไรตำรวจ จ่าเฉยเป็นตำรวจ

บอกว่าอยากให้เป็นตำรวจมันจะเฉยเออก็ได้
แล้วขอให้ถูกโชคลาภจะเฉยถูกป่ะ
ก็ได้อีกอะเนี่ยไงเขาก็เลยรู้สึกเลื่อมใสสัทธา
ชาวบ้านก็เลยว่าแม่ต่อไปนี้นะ
จ่าเฉยต้องมาแรงแซงโค้งไอ้ไข่แน่นอน

ก็คือลำกันอยู่กลางเกาะกลางสี่แยก

เอางี้นะเราไม่แน่ใจนะว่า

เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นบริเวณที่รถสัญจรถูกไหมคะ

อ้าวก็แยกแยกแล้วกันเรื่องความเชื่อนะ

บอกว่าจะลุกขึ้นลำด้วยอยู่แล้วเนี่ย

เอาดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชม